ด้อมส้มอย่าเพิ่งไปลงทัวร์ผมนะครับ

คุณเสรีพิสุทธิ์แกมาคนเดียวแกก็มีแฟนคลับแกนะ
ไทยสร้างไทยก็มีประชาชาติก็มี
แล้วก็รวมไทยสร้างชาติหรือ

แล้วถ้าเทลงมาล่ะ มันไม่สนุก

เพราะสภามีเรื่องถูกไหมครับ

ให้สภาเป็นที่ที่ทุกคนมา
พูดจาสิ่งที่แตกต่างกัน

ครรลองของประชาธิปไตย ครับ

ถ้าก้าวไกลไม่ได้ตำแหน่งประธานสภา

มันจะคือเริ่มต้นของจุดจบใช่ไหม

ก็คือถ้านะครับประธานสภาไม่ใช่ของ

แล้วก็มีท่าทีที่จะไม่อะไรกันเลยนะเวลานี้

แล้วถ้าฝั่งหนึ่งชนเนี่ยมันแปลความว่า
มันต้องมีเสียงของฝั่งที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายเสนิยมเนี่ย
ไปหนุนเขาประมาณสักประมาณหกเจ็ดสิบเสียง
เพื่อให้เขาเกินขึ้นมาแสดงว่ามีการแตกกันในตัว
ระหว่างนะครับแปดพรรคแกนนำ
ซึ่งแปดพักแก่นำเนี่ยก็ต้องเป็นสองพักใหญ่เนี่ย
ซึ่งทุกคนก็จะมองไปที่เพื่อไทย อันหนึ่งนะที่น่าสนใจก็คือ
ตอนนี้เพื่อไทยเห็นใจเขากับการสื่อสารที่ไม่มีความชัดเจน
พอไม่สื่อสารชัดเจนตั้งแต่เลือกตั้งเนี่ย
มันทำให้การสร้างเขาเรียกว่าเงื่อนไขทางการเมืองแบบ
ตอนนี้นะฮะต้องยอมรับว่าเวลาทำงานของอีกฝั่งเนี่ย
เขาทำงานผ่านความคิดอ่าความคิดมันกลายเป็นความเชื่อแล้วว่า
เพื่อไทยเนี่ยมีวาระซ่อนเร้นไม่ว่าออกรูปไหนเนี่ย
เพื่อไทยตกที่นั่งลำบากแล้วถ้าวันนั้นประธานสภาไม่ใช่ของก้าวไกลอะ
ครับ คือคืออาจารย์โอรังกำลังจะบอกว่า ก็จบ
ในซีกของสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ย เพื่อไทยมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ครับ ถ้าเขาชิงตำแหน่งประธานสภากันแล้วเพื่อไทยได้เนี่ย อืม
แน่นอนว่าเขาไม่ได้โหวตจากหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดของก้าวไกลอยู่แล้ว
ไม่ใช่เฉพาะเพื่อไทยนะฝั่งตรงข้ามด้วย แล้วถ้าเกิดเพื่อไทยได้
แสดงว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มีมาเติมเพื่อให้ถึงเพื่อให้ถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด
เกินกึ่งกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนเนี่ยคือได้มาร้อยเก้า
หรือร้อยกว่าอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วมันแปลความไปต่อว่านี่ขนาดประธานสภายังมีการพลิก
มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบ ผมคิดว่าประเด็นที่อาจารย์โอฬารพูดเนี่ยสำคัญมาก
ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้คนลงคะแนนให้ก้าวไกล
สาระและเนื้อหาของก้าวไกลที่ทำมาอย่างดีตลอด นะครับแล้วก็ทำให้คนไปลง อ่า
คะแนนให้ นะฮะเพราะว่าคนอื่นสื่อสารไม่ชัดเลย คนอื่นยังเป็น ครับ ใช่ครับ
ประชานิยมแบบเดิมทุกคนยังเป็นการเมืองเก่า วันนี้เนี่ยก้าวไกลเอง
ก็ต้องยอมรับว่าในเชิงสื่อสารเนี่ยก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่ นะครับ ครับ
แล้วก็สามารถสื่อสารได้ชัดเจนมากว่าเขาอยากจะทำอย่างนี้อย่างนี้
อย่างนี้ นะฮะซึ่งมันก็ทำให้ไอ้ความไม่ชอบธรรมต่างไปตก
อย่างไม่เป็นธรรมเหมือนกันนะกับเพื่อไทย นะครับเพราะว่า ใช่ครับ
ถ้าวันนี้เกิดเกิดสมมุติวันที่สี่เกิดเหตุการณ์ที่มีการลงคะแนนแล้วหายไปประมาณห้าสิบเสียง
ไปลงคะแนนให้คนใดคนหนึ่งในกออาจจะเป็นพรรคเล็กก็ได้อาจจะไม่ใช่คนพรรคใหญ่เลยก็ได้
แล้วเกิดเป็นประธานสภาขึ้นมาเนี่ย คนที่จะตกที่นั่งลำบากที่สุดคือเพื่อไทย
อืม เพราะว่ามันคงจะเป็นสสกลุ่มหนึ่งในเพื่อไทย ครับ
ที่ไม่แฮปปี้กับก้าวไกลแล้วก็ไปลง แล้วมันจับมือใครดมยากซะด้วย
ไม่รู้ใครเป็นใครด้วย อ่าเดี๋ยวคงต้องจับตาดูกันต่อไปนะฮะ
สุดท้ายฮะทิ้งท้ายกันหน่อยขอสั้นกันแล้วกันนะครับ
ถ้าจะพูดถึงนิยามของสภาพการเมืองไทยณขณะนี้เนี่ยทั้งสองท่านมองว่าเป็นยังไง
ผมว่าถึงทางที่มีทางสว่างนะผมยังเป็นคนที่ถึงแม้เราจะเห็นปัญหาต่างเนี่ย
ผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยชัดเจนอยู่ว่าประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลง
ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของนักการเมืองทุกคนแล้วล่ะ ว่าจะทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้น
มันเกิดขึ้นหรือกลับไปสู่วังวนเดิมของการเมืองเดิมแล้วก็
อาจจะทำให้เกิดการลงท้องถนนและเกิดการอะไรที่เราไม่อยากเห็น
แต่คุณสุรานเชื่อว่ายังมีทางสว่างอยู่ อาจารย์โอฬารละฮะ มีทางสว่างครับ
ผมเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เห็นด้วยนะว่าเที่ยวนี้ประชาชนตื่นตัวค่อนข้างมากครับ
การขับเคลื่อนหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมันมาจากเสียงประชาชนนะครับแล้วเสียงประชาชนมีความหมายมาก ครับ
การเมืองต่อไปนะอย่ารับลวงพราง ง่ายๆตรงไปตรงมาเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง
อย่าไปรับลวงพราง วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับ ขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ
เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ